คุณผู้ชมค่ะวันนี้เดี๋ยวพาไปหาอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์สูดหายใจให้มันเต็มปอดกันหน่อย
จากที่เราอยู่ในเมืองที่มันมีแต่ฝุ่นมีแต่ควันเยอะแยะมากมายนะคะ
พาไปสถานที่ที่มันมีโอโซนแบบบริสุทธิ์สะอาดเป็นอันดับเจ็ดของโลกค่ะ
ที่นี่ก็คือวังน้ำเขียว

ใช่ไปดื่มดำกับธรรมชาติและอากาศบริสุทธิ์กันเลยนะคะ
ที่วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมานี่แหละ
ที่นี่นะนอกจากจะเป็นป่าธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์แล้ว

คือมีรูปปั้นเจ้าตัวกระทิงเนี่ยนะ

ว่าปั้นกระทิงเนี่ยนะเหมือนกระทิงมาก
กระทิงมาควิดแล้วได้รับความเสียหายไปแล้ว

เขาบอกว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูได้

นี่แหละคุณที่นี่คือแบบธรรมชาติเขามีความอุดมสมบูรณ์มาก
แล้วเป็นสุดยอดเขตป่าธรรมชาติที่มีอากาศบริสุทธิ์
มีโอโซนติดอันดับเจ็ดของโลก

ยิ่งตอนนี้นะคะเป็นช่วงที่อากาศกำลังเย็นสบายแบบพอดีเลย
ทำให้ตอนนี้ที่นี่เนี่ยฮิตมากฮอตมากติดอันดับนักท่องเที่ยวเลยนะคะ
มากางเต็นต์มาพักค้างแรมก็มีเหมือนกันมากันเป็นครอบครัวก็ได้นะ
คือกรุงเทพหรือว่าหลายจังหวัดตอนนี้เนี่ย
เพราะว่าอยากจะหาอากาศที่มันดีหายใจกันหน่อย
ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวก็เลยมีการจัดการประชุมแบบเร่งด่วนขึ้นมาเลย
เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทร้านอาหารและบริการต่างในเขตพื้นที่เนี่ยนะคะ
มีส่วนลดสำหรับผู้ที่มาพักผ่อนในวังน้ำเขียวช่วงนี้อีกด้วย
เราจะให้ส่วนลดสำหรับผู้ที่มาพักพิงหรือหลบหนีฝุ่นควันพิษในเขตอำเภอวังเขียว
โดยผู้ประกอบการพร้อมใจกันลดราคาให้ ยี่สิบถึง
ฉะนั้นในช่วงวิกฤตการณ์ฝุ่นควันพิษนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนนักท่องเที่ยว
หรือชาวกรุงเทพและปริมณฑล มาพักผ่อนที่วังเขียว
เพราะวังเขียวเรามีสภาพอากาศที่เย็นสบาย
และก็มีอากาศที่บริสุทธิ์ติดอันดับต้นๆของประเทศนะครับ
แต่เดี๋ยวก่อนหากโทรมาในสิบนาทีนี้
ไม่ใช่เราไม่ได้มาขาย

สำหรับใครที่อยากจะไปหาสถานที่ที่มันอากาศดี
วังน้ำเขียวเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยคุณผู้ชมที่อยากจะให้ไปกัน
เพราะว่าตอนนี้เขาก็อยากจะช่วยเหลือ
กันได้แบบดังไปเลยนะสำหรับใคร
เฮแบบนี้เนี่ยเหมือนกับว่าจะต้องเป็นคนจ่ายตังค์ไงไม่รู้
ต้องแบบนี้อย่างนี้คือได้ไปฟรี

เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะให้คุณชนะพาเราสองคนไปบ้าง
เป็นสิ่งที่ควรจะทำเป็นอย่างยิ่ง